ท่านผู้ชมครับเปิดแฟ้มคดีดังกับไทยรัฐนิวโชว์
วันนี้เราต่อเนื่องจากตอนที่แล้ว คดีโหดเยี่ยมที่เกิดขึ้นเมื่อปี สองห้าสี่ศูนย์ ค่ะ
อืมศักดิ์ปากรอนะฮะไปก่อเหตุฆ่าแขวนคอห้าศพครอบครัวบุญทวีในบ้าน
จะไปชิงทรัพย์เขานะครับแต่ไปฆ่าเขาแล้วแขวนคอทั้งห้าศพ
ค่ะ พ่อแม่ลูกนะฮะคดีโหดเยี่ยมมากจับได้เนี่ยสารตัดสินประหารชีวิต
ค่ะสารภาพลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตสุดท้ายติดจริงสิบห้าปี
แค่สิบห้าปี หลังจากนั้นสักปากรอออกมาจากคุกเนี่ยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเกิดอะไรขึ้นกับผู้ต้องหาคดีอุชกันคนนี้
ติดตามในเปิดแฟ้มคดีดังวันนี้ครับ
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
เนติราชนพวงศ์หรือศักดิ์ปากรอ
ถูกคนร้ายลอบยิงกลางหลังเสียชีวิตขณะจะออกจากบ้านพัก
ถนนร่วมไทยสองเขตเทศบาลเมืองสะเดาจังหวัดสงขลา
ภรรยานำตัวส่งโรงพยาบาลสะดาว
ทำให้ชื่อของศักดิ์ปากรอปรากฏขึ้นอีกครั้ง
หลังหายไปนาน สิบแปด ปีเต็ม
ศักดิ์ปากรออดีตฆาตกรฆ่ายกครัวประภาสบุญทวี
หมอประจำสถานีอนามัยบ้านระวะอำเภอระโนดเมื่อปี สองพัน
เหตุสุดสะเทือนขวัญในพื้นที่อำเภอสิงหานครจังหวัดสงขลา
หวังปล้นเงินหนึ่งล้านบาทแต่เหยื่อไม่ยอมบอกที่ซ่อน
จึงตัดสินใจลงมืออย่างโหดเยี่ยม
เมื่อคดีนี้ถึงสารดีกา สิบ มิถุนายน สองพันห้า
สารตัดสินประหารชีวิตสักปากรอแต่คำรับสารภาพเป็นประโยชน์
ขณะที่ถูกจองจำได้รับการลดโทษมาโดยตลอด
เขาชดใช้กรรมอยู่ในคุกนานสิบห้าปี
ก่อนได้รับอิสรภาพในปี สองพันห้า
จากนั้นเขาเปลี่ยนชื่อใหม่จากเรืองศักดิ์ทองกุล

เบื้องหน้าศักดิ์ทำสวนยางพารา
เพาะพันกล้าไม้ส่งไปยังประเทศมาเลเซีย

เขาเคยถูกรอบยิงแล้วครั้งหนึ่งแต่ก็รอดชีวิตมาได้
และยังเคยถูกจับในคดีบุกรุกป่าสงวนและไม้เถื่อน
ในพื้นที่ตำบลสำนักแต้วอำเภอสะดาว
ก่อนหันมาทำธุรกิจบ่อดินลูกรัง
ที่ตำบลปริกอำเภอสะดาว

ศักดิ์เดินเข้าซุ้มมือปืนรับจ้าง

ทำหน้าที่คุ้มกันนักการเมืองท้องถิ่น
ก่อนจะย้ายภูมิลำเนาไปอยู่อำเภอสะดาวจังหวัดสงขลา
สร้างครอบครัวกับภรรยาจนมีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน
คดีทางครอบครัวไม่ได้ถามนะ
ไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นผมหรือเป็นพี่น้องทุกคน

แค่ว่าเราคุยว่าให้เขาหยุด

เขาได้รับกรรมจากการที่เขาได้ก่อ
ปกติศักดิ์ไม่ค่อยปรากฏตัว
กระทั่งเช้าวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพัน

ขณะศักดิ์กำลังเปิดประตูบ้าน
แล้วเดินออกมาขึ้นรถยนต์ที่จอดอยู่หน้าบ้าน
เพื่อออกไปทำธุระแบบไม่ทันระวังตัว

ไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียนมาจอดรอหน้าบ้าน
ก่อนลดกระจกลงแล้วยิงออกมาจากในรถ
นาทีนั้นศักดิ์ถูกกระสุนปืนเจาะเข้ากลางหลังสองนัด
กระสุนฝังในทะแยงลึกลงไปในไตอวัยวะสำคัญ

และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสงขลา

มาซุ่มติดตามความเคลื่อนไหวของศักดิ์สามวัน
ก่อนสบโอกาสลงมือลั่นไก่สังหาร
เพิ่งเอาลูกยื่นลูกให้ภรรยาก็ยิงต่อหน้าภรรยาเนี่ย
แต่เขาใช้วิธีปืนปืนติดลำกล้องเป็น

เป็นรถเก๋งมาจอดอยู่สองสามวันแล้ว

แต่ว่าเป็นรถเก๋งนะครับ ที่คนจุดที่ทำงานนะ จุดที่ยิงคดีห้าศพผมก็ถือว่าสักรับรับกรรมไปแล้วก็
จบนะครับเราก็ไม่ได้ติดใจอะไรส่วนคดีที่ศักดิ์โดนโดนยิง ผมก็ไม่ได้ ติดใจอะไรแค่ว่า คนที่ยิงศักดิ์สักวันก็ต้องโดน
กงกรรมกงเวียนมันมีจริง ตำรวจพุ่งเป้าสอบสวนปม
ขัดผลประโยชน์ธุรกิจผิดกฎหมายกับกลุ่มผู้มี
ทธิพลบางกลุ่มแต่ยังไม่ตัดประเด็นขัดแย้งส่วนตัว
เนื่องจากเป็นผู้กว้างขวางอาจถูกตามสังหารก็เป็นได้
แต่สุดท้ายการสืบสวนถึงทางตัน
ตำรวจไม่สามารถจับคนร้ายที่ก่อเหตุครั้งนี้ได้
สักปากรอพ้นโทษออกมาใช้ชีวิตอิสระได้เพียงสามปี
กลับต้องจบชีวิตอย่างปริศนา
ห่างจากบ้านครอบครัวบุญทวีเพียงแปดสิบกิโลเมตร
นับเป็นกงเกวียนกงกรรมที่ไม่อาจหลุดพ้น
ของอดีตฆาตกรโหดที่จบชีวิตด้วยวัยเพียง สามสิบเก้า ปี